คุณผู้ชมคะหลังจากที่ชาคริสแย้มนามค่ะ
เข้าพิธีวิวาไปเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ก็ออกงานอีเวนต์งานแรกนะคะ
พี่สื่อมวลชนก็เลยขอไปถามหน่อยนะว่าความรู้สึกเป็นยังไง
เจ้าตัวบอกว่าเป็นงานวิวาในฝันเลยค่ะ

โดยทุกอย่างต้องขอขอบคุณจริงทางครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาว

ทำให้งานนี้เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ
ขนสละมาขนกล้วยมา

มีความสุขนะคะแขกยังไงก็มีความสุข

อีกทั้งเรื่องนะที่น่ายินดีมากที่สุดค่ะคุณ
ก็เห็นจะเป็นเรื่องของคุณแม่คุณชาคริสนี่แหละ
อาการดีขึ้นเขาบอกว่าราวปฏิหารเลยนะคะ
สามารถมาร่วมงานได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้หลายคนทราบว่าคุณแม่พิทิศป่วยหนักมากนะคะ
แต่ว่าพอพี่คิดเนี่ยไปบอกว่ากำลังจะวิวา
กำลังจะแต่งงานแล้วก็มีลูกให้นะคะ
คุณแม่อาการดีขึ้นนั่งรถวิวแชร์มางานได้คุณนะคะ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรมันทำให้เยียวยาหัวใจ
พอหัวใจมันดีขึ้นร่างกายก็ดีตามไปด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ที่ happy ตามมาติด
ไม่พ้นเรื่องนี้แน่นอน มีเบบีในท้องเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งว่าที่คุณพ่อเผยลูกเพศให้ได้ทราบกันแล้วนะคะ พร้อม ชื่อเล่นเผยเพศลูกให้ได้ทราบกันแล้วนะคะเผยเพศลูก
พร้อมชื่อเล่นตั้งรอไว้แล้วด้วยค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวค่ะหวานชื่นไม่แพ้กันนะคะ

มาให้พี่นักข่าวอวดโฉมเป็นครั้งแรกเลยนะคะคุณ
สำหรับคุณแม่คนสวยเนยโชติกาค่ะ
ของคุณสามีสุดหล่อนะคะมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
ต้อนรับน้องอคินมณีฉาย
จำม่ำสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ

ตั้งใจเลือกชื่อนี้นะให้ลูกชาย
มีความหมายว่าพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ
โดยสาวเนยค่ะบอกว่าช่วงเวลาในห้องคลอด

แต่พอได้ยินเสียงลูกชายคนแรกเท่านั้นแหละค่ะคุณ
น้ำตาแห่งความตื่นเต้นก็ไหลออกมาทันทีนะคะ
จากนี้เธอแล้วก็สามีกำลังเรียนรู้
ในการเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ค่ะ น้องอาคินเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วเพราะว่าก่อน